กันเรื่องเสียท็อปเสียกรรมลอลวงโลกกันหน่อยนะ
ตามหากันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ยังไม่เจอนะ
ล่าสุดแม่ของเสียท็อปก็เปิดบ้านให้นักข่าวไปคุยอีกหนึ่งรอบ
บอกว่าตอนนี้ฉันยังติดต่อลูกไม่ได้ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน
แล้วก็เปลยว่าเดี๋ยวจะเตรียมขายตึกแถววรจักรอีกสิบเอ็ดห้อง
คือก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาเงินไปทำอะไรแต่ว่าคาดว่าน่าจะไปช่วยลูกใช้หนี้นะครับ
ทีมข่าวยังเกาะติดเรื่องนี้กันอยู่นะคุณผู้ชม
ไปอยู่ที่บ้านของแม่ของเสียท็อปที่สระบุรีเนี่ยบ้านสวยทีเดียว
บ้านเลขที่ห้าร้อยทับสิบสี่หมู่สี่ตำบลคำพรานอำเภอวังม่วงครับ
และลูกชายก็ไม่ติดต่อกลับมาตนเองไม่รู้ว่าลูกชายไปพักกับใครที่ไหน
พร้อมบอกว่าหลังแต่งงานเสร็จได้คุยกับนางสาวดารินซึ่งเป็นเจ้าสาวล่าสุด

ก็มีการชวนกันมาหาที่บ้านได้ไหม
แต่ว่าทางด้านของดารินเองบอกว่าไม่มีรถขับไปค่ะแม่
ตนเองก็เลยบอกว่าให้นั่งรถมาแล้วกัน
แต่ว่าดารินเองก็ไม่ได้ไปหานะครับ

แล้วบางทีเราไลน์ไป
เขาอ่านเขาก็ตอบมา
บางทีเขาก็ไม่อ่านเลย
แต่แม่คิดว่าเขาคงถ้าเขาทำผิดนะคะ

ขนาดแม่ออกไปข้างนอก

เขาก็ต้องรู้เพราะว่าข่าวนี้มันดัง

ก่อนจะมีข่าวเนี่ยนะคะ ดารินไม่มาหาแม่บ้างล่ะ

ใช่ไหมคะเขาก็บอกไม่มีรถเราก็แนะเขาบอกว่าก็ขึ้นรถตรงนั้นมาตรงนี้มา
แล้วก็บอกแล้วแม่ก็จะออกไปรับ แล้วก็แม่ซื้อเสื้อไว้ให้บอกบ้านเลขที่มา
หลังเกิดเหตุนี้ใช่ไหมครับ ก่อนหน้าเกิด ก่อนหน้าค่ะ ค่ะ

ไม่เท่าไหร่ก็ถึงได้มีเหตุการณ์อันนี้อะค่ะ
นางยานีบอกว่าตนเองก็เครียดเหมือนกันนะนอนไม่หลับต้องกินยานอนหลับทุกวันนะฮะ
ตั้งแต่เกิดเรื่องเป็นข่าวขึ้นมาอยากจะให้สังคมเข้าใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ
ลูกเขาทำผิดอย่าเหมารวมว่าตัวเองผิดตามลูกชาย
เขาไม่ได้ทำที่ผ่านมาตนเองก็เดินทางไปไหว้พระเหมือนกัน
อยากให้จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็ขอพรให้ขายตึกจำนวนสิบสองห้องย่านวรจักรให้ได้
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเอาเงินจำนวนนี้จะไปทำอะไรนะครับ
เขาก็ มันเหมือนคนอยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้ออกมาแต่มันร้องไม่ออก
มันจุกมันแน่นที่หน้าอก มันนอนไม่หลับ มันหัวเนี่ยมันจะหนักตื้อไปหมด
นอนไม่หลับเลย ต้องใช้ยานอนหลับช่วย
แล้วได้ข่าวแม่เนี่ยไปไหว้พระอธิษฐานอะไรบ้างครับ
ธิษฐานเรื่องที่ทางค่ะไม่ได้เรื่องอื่น
เพราะว่าตอนนี้แม่จะขายตึกแถวที่วรจักร แม่ก็ไปอธิษฐานขอให้ขายได้
แต่แม้ว่าไม่ได้มาอธิษฐานเรื่องของท็อปนะคะ ตึกแถวสิบเอ็ดห้องค่ะ
โอ้โหคุณคิดดูตึกแถวสิบเอ็ดห้องวรจักรมันจะกี่ล้านบาท
มูลค่ามันต้องเยอะมากแน่เลยนะฮะ
เอาเราย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์วิรกรรมของเสียท็อปคนนี้กันหน่อย

ตอนเรียนมหาวิทยาลัยเสียท็อปคนนี้ขโมยเครื่องเพชรของแม่สี่แสนบาท
จำนำเพื่อพาผู้หญิงไปเที่ยวญี่ปุ่น

เออพอเรียนจบก็ไปประกอบธุรกิจหลายอย่างจนแม่ต้องเอาที่ดินมรดกจำนวนสิบสามแปลง

สุดท้ายเหตุผลคือเช็คเด้งที่ก็โดนยึดไป

ไม่เท่านั้นนะฮะเสียท็อปคือแต่งงานก็มีการนำโฉนดที่ดินของแม่สามแปลง
เอาไปให้เจ้าสาวอ้างว่าเป็นของรับขวัญเจ้าสาวด้วย

สิ่งต่างเหล่านี้นะฮะทำให้แม่เครียดมากกับลูกชายคนนี้ถึงขั้นกับเคยเอาปืนจ่อจะยิงลูกมาแล้วนะ
โดยเฉพาะที่จับได้ว่าลูกชายขโมยเครื่องเพชรของแม่ไปจำนำเพื่อเอาผู้หญิงไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย

พอเป็นอย่างนี้หนักเข้าคุณแม่ก็ต้องเอ่ยปากชวน
เคยชวนท็อปไปหาหมอคิดว่าลูกป่วยทางจิตหรือเปล่า

นอกจากนี้ทีมข่าวยังไปตรวจสอบเส้นทางการบินของเสียท็อปคนนี้

กรกฎาคมหกสองเดินทางไปฮ่องกง

จากนั้นหนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเดินทางไปสิงคโปร์แล้วก็กลับมาวันที่สาม
วันที่เก้ากันยายนเดินทางไปเกาหลีใต้แล้วกลับมาจากญี่ปุ่นสิบหกกันยายน
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเสียท็อปออกไปนอกประเทศหรือยังหลังจากเป็นข่าวกับเจ้าสาวคนล่าสุด
เพราะว่าเดินทางบ่อยมากนะฮะแต่มีรายงานว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งพาเขาไปกบดานอยู่
ในคอนโดแห่งหนึ่งแถวศูนย์วัฒนธรรมรัชดา ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงนั้นจริงหรือเปล่า
แต่เริ่มพิกัดเริ่มแคบลงแล้วเริ่มแคบลงเอาใครเห็นก็รีบแจ้งแล้วกัน
เป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไปนะคะเราก็อยากเจอเหมือนเขาอยากเจอเขาเหมือนกันนะ
อยากฟังจากปากเขาอะ
หลังจากที่เสียท็อปดังขึ้นมาชั่วข้ามคืนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เขาก็มีการแฉประวัติออกมามากมายว่าเสียท็อปเนี่ยเคยคบไฮโซบ้าง
ดารา ดาราก็มีสามรายชื่อที่ปรากฏ

และไฮโซม่านฟ้า ค่ะ
ทีมข่าวของเราไปถามเลยไปพูดคุยเลยคนแรกคุณไฮโซม่านฟ้านะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวของเราว่าตกใจตกใจกับข่าวนี้จังเลย
ตอนนี้อยู่ดูไบมาเที่ยวอาจจะไม่สะดวกตอบ

ถ้าข่าวลือเริ่มเยอะ
อาจจะต้องถึงขั้นแถลงข่าวชี้แจงเลยนะ
อกจากนี้ยืนยันว่าไม่เคยคบไม่เคยรู้จัก
ติดต่อทำธุรกิจใดกับเสียท็อปเลย
ยืนยันไม่เคยรู้จักคนคนนี้เลยตามที่เป็นข่าว
อีกหนึ่งคนคุณแคทริยาอิงลิชค่ะทีมข่าวของเรา
ไปถามเหมือนกันนะคะซึ่งคุณแคทตอบโต้ค่ะ
เพราะว่ามีแฟนคลับคือสังเกตจากตอนแรกเนี่ยนะคะ
ตอนแรกเธอก็ไม่ทราบแต่มีแฟนคลับไปคอมเมนต์
สอบถามในไอจีส่วนตัวสอบถามเธอเลยนะ
บอกว่าเสียท็อปบอกว่าคุณแคทริยาเป็นแฟนเก่าของเขา

ฮ่าฮ่าฮ่างงมากไม่เคยรู้จักมาก่อน
นางคงติดตามละครที่เล่นอยู่ตอนนี้

มีข่าวกันหลายคนนะคะ

แล้วก็ดาราทีนี้เราจะพา

ไปเช็คดวงชะตาไปเช็คโงเห้ง

หน้าจมงจมูกตาปากเขาเป็นคนยังไงกันแน่

รูปร่างใบหน้าเป็นอย่างไร

เดินทางไปเลยค่ะไปหานางจุธามาศ

ที่มีความเชี่ยวชาญมากว่า สิบห้า ปีที่บ้านพัก

รูปของนายท็อปไปให้อาจารย์ตุ้ยดูโงเห้งค่ะ

จากการดูโงเห้งใบหน้าของนายท็อป

อ่าอันนี้หน้าผากนะ อะมาดูจมูกบ้างอันนี้หน้าผาก กว้าง อ่า
จมูกหนาค่ะและงุ้ม
เป็นคนที่รักพวกพ้องใจใหญ่ใจถึง อื
ส่วนปากเนี่ยทำมาหากินคล่องค่ะ
น่าจะเป็นคนพูดแบบน่าฟัง
พูดน่าฟังดูเชื่อถือดูปากเป็นกระจับเหมือนกันนะ
เออพูดเพราะค่าขาอะไรแบบนี้นะจากที่พิตตี้เขาเล่าให้ฟังอะนะ
ขณะที่มาดูข้อเสียบนใบหน้าบ้างไหมคะข้อเสียบนใบหน้าของนายท็อปเนี่ยนะคะ
คิ้วเส้นขนไม่กอดกัน
คือไม่ค่อยจะรักญาติพี่น้องเวลาจะทำอะไร
ไม่คิดถึงสิ่งที่ตามมาและไม่สนใจความรู้สึกของคนในครอบครัว

อ่าใช่ค่ะส่วนตาเนี่ยนะคะมีลักษณะเหมือนปลาดุกหรือว่าตาโปนแบบเนี้ย ตา
ตาโปนเป็นคนที่มีความคิดลบกับผู้อื่นไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบ
แต่กลับเอาเปรียบคนอื่นได้ หางตาตกเวลาทำทำลงทุนอะไรก็เหมือนจะดี ครับ

แก้โงเห้ง เออแก้โงเห้งกันหน่อย

นะไอ้ข้อไม่ดีนะข้อเสียข้อเสีย ข้อไม่ดีนี่ไงแก้
สำหรับตาขวาตาขาวเนี่ยนะคะ

ตาขาวอยู่ข้างล่าง

และตาขาวมีมากกว่าตาดำ
ซึ่งในท็อปเป็นคนที่ไม่กล้าเผชิญกับความจริง
ไม่เห็นไงหาตัวไม่เจอ หาตัวไม่เจอ ใช่

ร่องจมูกเล็กทำให้ลำบากเดือดร้อนทุกกายทุกใจ
น้ำเสียงจากที่ฟังมีความนุ่มนวล

แต่ไม่ใช่เสียงของลักษณะผู้ชายที่เป็นผู้นำครอบครัว
ฟังเสียงสินแสกันหน่อยเลยค่ะ

ทำในสิ่งที่ผิดก็จะโดนจับเร็วขึ้น
หรือถูกลงโทษเร็วขึ้น

เพราะฉะนั้นพอดีคนที่เปลี่ยนชื่อก็คงไม่ได้กำชับเขาลงไปนะคะ
แล้วก็อาจารย์เห็นจากเบอร์โทรศัพท์เขาด้วย

จริงเขาชอบเรื่องธรรมธรรโมนะฝ่ายทางธรรมด้วยเหมือนกัน
แต่มันมากไปมันก็คือเขาก็จะเป็นในทางที่ลบไงคะ
ก็เป็นคนมีเล่มีเหลี่ยมแทนที่จะธรรมะเนาะ
ก็อาจจะมีเล่เหลี่ยมกับคนรอบข้างได้
ตาตกนะคะตาตกแล้วเขาก็คิดคิดลบแล้วตาเขา
เขาเรียกว่าตาประดุกนิดนึงตาคว่ำนิดหนึ่งนะคะ
เขาก็เป็นคนคิดลบนะคะคิดคือไม่ให้ใครเอาเปรียบฉัน

อาจารย์ตุ้ยยังบอกด้วยนะคะว่า ในท็อปเนี่ยเขามีดวงเป็นแม่เนี่ย
เป็นดาวโชคลาภขณะนี้ยังอยู่ในประเทศไทยมีดวงนารีอุปถัมภ์นะคะขณะนี้ยังอยู่ในประเทศไทย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้หญิงพาหนีอีกไม่นาน
ในท็อปก็จะเปิดเผยตัวค่ะ
ข่าวดังขนาดนี้สังคมก็กดดันขนาดนี้
ก็คงอีกไม่นานจะได้เห็นตัวเขาแหละแล้วก็ฟังจากปากเขาด้วย